เอ่อก่อนก่อนหน้านี้กลัวแต่ตอนนี้ก็โอเค
แล้วสบายใจขึ้นมาตั้งแต่มีผู้ใหญ่เข้ามาใช่ไหม
เพราะอะไรเอ่ยทำไมถึงสบายใจแล้วว่าขึ้นโชว์ได้ปกติไม่ต้องติดถอนสัญญา ก็มีผู้ใหญ่เข้ามา

ตอนนี้กระบวนการของเรามันอยู่ในขั้นไหน
หลังจากวันที่เราถือพานดอกไม้อะไรไปขอขมาเขาแล้วไม่เจอ
ตอนนี้ก็ถามว่าอยู่ขั้นไหน
ก็ตอนนี้มอบให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลจัดการ แต่ว่าครั้งนี้เรา
มั่นใจกับการพูดของผู้ใหญ่มากมาก ว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจ
นะคะในในในส่วนของหนูก็มั่นใจค่ะ ผู้ใหญ่ของเรานี่หมายถึงทนายหรือว่าเจ้าของคดีค่าย ผู้ใหญ่หมายถึงทนายค่ะทางทนายทีมทนาย

บนโรงพักอะตกลงเขาเป็น

อันนี้หนู หนูก็ตามที่หนูได้ให้ข่าวไปนะคะ ตามนั้นเลย ตามที่ให้ข่าว ให้ว่า
ไม่ว่าอะไรนะพี่ขออีกทีค่ะ อ๋ออะอันนี้ไม่ขอพูดดีกว่า คือทนายขอไว้
หรือว่าให้คอไว้คะ อันนี้คือหนูจะออกมาพูดอีกทีตอนฉีกสัญญาค่ะ คือเรามั่นใจว่าเราสามารถฉีกสัญญาได้ ค่ะ อะไม่

เขาบอกว่าทางฝั่งนี้บอกว่าแม่เราตอนเซ็นแม่เราก็
มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนและตอนเซ็นก็มีความสุขดี
ไม่ได้โดนบังคับอย่างที่เราเคยให้ข่าวไว้

แล้วสำหรับเรานะวันนั้นที่เราเซ็นสัญญาเราเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เราเซ็นสัญญาวันนั้น ตอนนั้น
คือสามปีที่แล้ว ช่วยเล่าบรรยากาศนิดนึงว่าบรรยากาศตอนนั้นมันเป็นยังไงบรรยากาศตอนนั้นก็คือตอนนั้นหนูอ่ามีความฝันเนาะก็เป็นเด็กบ้านนอก
ทีนี้ก็กำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองอะค่ะตอนนั้นกำลัง
อายุเท่าไหร่ สิบหกค่ะ โอ้
วันที่สระแก้วตอนตีสองเขาบังคับเรา หรือเราเซ็นเองวันนั้น
ที่ค่าย ในพลนะฮะ ตามข่าวเลยค่ะ
เราเป็นคนขอให้ค่ายนายพลเข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหากับไหทองคำหรือเปล่าหรือว่า
ตามตามข่าวเลยค่ะ หนูคือ หนูหนูไม่อยากพูดอะไรมากตามข่าวคือ
เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าเรื่องนี้หนูไม่ต้องพูดอีกแล้วดีกว่า
เอางี้เราเราเป็นคนขอให้ค่ายในพลมาช่วยเคลียร์
ให้ในพลเข้ามาคิด เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะหนูหนูหนูขอหนูขอไม่พูดอะไรดีกว่า
เอาไว้ หลังจากนี้พอฉีกสัญญาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเล่าอธิบายให้ฟัง
วันนี้ค่ายนายพลบอกว่าต้องหลังจากที่เราเซ็นวันนั้นที่สภ.วังน้ำเย็น
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ระบุว่ากี่ปีจริง แต่วันนี้เขาบอกว่าเราจะต้องอยู่กับเขาต่ออีกสามปีเรารู้สึกไง
ไม่ได้บอกว่าอยู่กี่ปีอะไรยังไงนะคะ ตอนนั้นในความรู้สึกคือเป็นออกจากวง
แล้วเขาจะเซ็นออกจากโรงพัก เขาบอกให้เซ็นออกจากโรงพักก็
คือเขาเขาบอกให้เซ็น ถ้าไม่เซ็นหนูติดคุกหนูหนูก็ต้องเซ็น แต่เรา
ไม่รู้ว่าเซ็นเราต้องไปสังกัดในศิลปินเป็นศิลปินในสังกัดเขา

เขาบอกว่า อ่าสัญญามันไม่มีผลนะคะ เพราะ
ออกมาก็ก็เสร็จก็เสร็จสับก็ไม่มี แล้วพอมารู้ทีหลังเราเสียความรู้สึกไหมว่าเหมือนโดนหลอก
ก็เสียความรู้สึกมันซ้ำซ้อนนะคะ เหมือน เรื่องเดิมๆมันซ้ำอีกค่ะ
แต่วันนี้เขาพูดแล้วว่าสัญญาที่น้องเซ็นวันนั้นน่ะมีผลสามปี ค่ายนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นคนพูดวันนี้วันนี้ว่า
คืนที่น้องเซ็นตอนนั้นตอนตีสองเนี่ยมีผลสามปี แต่ว่าโอเคไม่ได้ระบุ
วันเวลาก็จริงแต่เขาเขาบอกแล้วว่าสามปีน้องน้องจะทำยังไงต่อ สามปี อันนี้ก็ แล้วแต่ แล้วแต่หนูจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยจัดการ ใช่ค่ะอยากให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วย แสดงว่า

มีสองคดีแล้ว จากค่ายในพล แล้วก็ค่ายไห ทองคำ อันนี้หนูตอนคือตอน นี้หนูก็ยังงงอยู่ว่า อ่าสัญญาซ้อนมันมันมันมันมันได้ยังไงก็คืออันนี้ที่มา
เป็นยังไงอันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวรอให้ฝ่ายกฎหมายดูแลดีกว่า
ไหมว่าเขาจะฟ้องอีกอีกค่ายหนึ่ง ถามว่ากลัวไหมตอนนี้
ก็เป็นไงเป็นกันนะคะได้สู้แล้วอะค่ะ ใช่ในพลเอาเอกสารไปให้เราเซ็น
คิดว่าเป็นแผนกลลวงของค่ายทองคำไหม มันตอนนั้นมันไม่ใช่เอกสาร
นะคะ ตอนที่เซ็นมันมันเป็นบันทึกประจำวันนะคะ ลงบันทึก
จำวันนะคะ ก็เลย คือเขาไม่ได้ชี้แจงว่าเป็นเอกสารอะไรยังไง
แล้วเราได้อ่านข้อมูลในนั้นหรือเปล่าว่ามัน ถามว่าอ่านไหม
ศาลที่เซ็นสัญญาเพื่ออยู่ในสังกัดหรือว่ายังไงหรือว่าเรารีบเซ็นเพราะว่าเราไม่อยาก
ในตอนนั้นคือเป็นสถานการณ์ที่กดดันค่อนข้างกดดัน
แล้วก็คือหนูด้วยความที่หนูก็กลัวด้วย

อ่านค่ะอ่านผ่านๆแต่ว่าถามว่าอ่านไหมก็อ่านแต่
ก็คือหนูก็ยังงงอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสัญญาซ้อน
ใช่ไหมคะในตอนนี้คือสัญญามันซ้อนกันได้ไหม
อะไรอย่างนี้สัญญามันก็ต้องมีคนละฉบับสิ
มีคนจ้างกับเราเป็นลูกจ้างเขาเราได้สัญญานั้นกลับมาด้วย
ได้ค่ะได้เขาบอกว่าเป็นเป็นเอกสารที่เอาไว้กันตำรวจ
เวลาตำรวจมาจับให้เอาตัวนี้ให้ตำรวจดู
แล้วได้กลับไปอ่านอย่างละเอียดไหมว่า ตกลงว่าเราเป็นศิลปินในสังกัดเขาไหม
เราได้กลับไปอ่านยัง ไอ้สัญญา ที่เราถือไว้ เอกสารอันนั้นอะที่ที่เออ ที่เราถือไว้ที่เขาให้เรามาตอนที่ลงจากโรงพักแล้วว่า
อ่าผู้ใหญ่หมดเลยค่ะ อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ได้ย้อนกลับไปอ่าน
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลเรื่องนี้

ว่าวันจันทร์เขาจะเรียกเราคุยที่ค่ายในพลเนี่ย อาร์มจะไปหา

ถ้าว่างหนูหนูก็อยากไปนะเพราะว่าหนูอะในในเอาตามตรงเลยหนูหนูอะอยากจบ
หนูอยากหยุดเรื่องราวตรงนี้หนูไม่ได้อยากให้มันบาน
คือถ้าคุยแล้วจบก็ยินดีที่จะคุย

หนูอยากก็หนูอยากเป็นอิสระ อยากเป็นอิสระคือไม่ต้องมีค่ายไม่ไม่ใช่ว่าจบจากค่ายหนึ่งไปอยู่อีกค่ายหนึ่งอันนี้มันก็ไม่
ไม่อิสระเหมือนเดิม อะอย่างก่อนหน้านี้เราที่เราฟ้องกับ
ไปคือเพราะเราต้องการเรียกร้องค่าเสียหาย เราไม่ ฟ้อง
เราไม่ได้ค่าตัวที่ไปทำแต่ณวันนี้เราแค่อยากให้เรื่องมันจบ
เราอยากเป็นอิสระเท่านั้น ซึ่งมันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่เราคุยกับทนายแล้ว ค่ะ
อันนี้อ่าอ่าที่ที่ตามที่ทนายบอกก็สามารถเป็นไปได้เป็นไปได้ เรามั่นใจมากพอสมควร ถามว่ามั่นใจ

อะไรยังไงก็ เราก็ได้ได้สู้สู้แล้วอะค่ะ
ว่าเราผิดจริง อืมหนูหนูให้คือตามจริงหนูให้ข่าวไปบ่อยมากแล้วค่ะเรื่องนี้บ่อยก็คือผู้ผู้ใหญ่บอกว่าคือไม่ไม่ต้องพูดดีกว่าเรื่องเรื่องนี้ก็ตามที่ ตามที่หนูเคยพูดที่ผ่านมา ย้อนถามเรื่องฉี
สัญญาคือเราจะยอมจ่ายสองล้านตามที่เขายื่นข้อเสนอมาหรือว่าเรื่องเงินเรา หรือให้เป็น
กระบวนการตามกฎหมาย เป็นเป็นกระบวนการ ก็คือ
ยืนยันว่าเราจะไม่ยอมจ่ายสองสองล้านเพื่อจะซื้อ

สองล้านตอนนี้คือหนูไม่มี อะถ้าหนูมีหนู

มันก็ด้วย

หลายเรื่อง หลาย ๆ เรื่องเหมือน
จบจากเรื่องนึงก็มาเจออีกเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ก็คือดูแลค่ะเรื่องทั้งหมดก็คือเป็นเป็นของผู้ใหญ่ไปแล้ว อืมอย่างนั้นวันนี้เราออกอีเวนต์เรายังเอาเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขามาร้องอยู่หรือเปล่า
ไม่ หลีกเลี่ยงค่ะ เลี่ยงเลี่ยงดีกว่าเลี่ยงเลี่ยงได้ก็ดี หลีกเลี่ยงอะอย่างคุณ

บ้างครับ ลูก โฉมหน้าผู้เข้าประกวดนะคะขออนุญาต ไหลซ้อมไหล
ซ้อนมากเราให้กำลังใจลูกยังไง ก็เป็นกำลังใจให้น้องอาร์มก็ อยู่เคียงข้างตลอดค่ะ

ก็ก็จบด้วยดีก็ดีค่ะ
คุณแม่ผิดหวังไหมครับที่แบบเหมือนไว้ใจเป็นพยาน save ให้แต่เรื่องกลับกลายเป็นแบบนี้ครับ

กับฝั่ง เราต้องมี นัดไปคุยกัน

คือปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จัดการไปเลย ให้ผู้ใหญ่ดูแลไปแล้วค่ะ ให้ผู้ใหญ่ดูแลไปแล้ว อย่าง ถ้าสมมติว่า
อะถ้าสมมุติว่าอยากอ่าฝ่ายฝ่ายทางนั้น
ผ่านทางค่ายอยากให้จบอะไรยังไงหรืออยากเคลียร์อะไรก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปเคลียร์ด้วยไปคุยด้วย
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่เลยค่ะ

หนูอยากทำงานต่อแค่นั้นเองคือถ้าอะไร
ถ้าเป็นไปได้ก็ก็ ยินดี ยังเสียดายความเป็น
ลิขสิทธิ์เจ้าของเพลงที่เราแต่งไว้ไหม
เสียดายไหม มันก็ มันในในความรู้สึกมันก็ยังเป็นเพลง
ทางผู้ใหญ่ของเราให้เขาให้ทางผู้ใหญ่ของเราไปฟ้องเรื่องคดีเรื่องภาษี
เรื่องรายได้ด้วยนี่ตรงส่วนนี้เรา

คือว่าคือจะสอบภาษีของทางทางไหทองคำ ค่ะ

ยาวๆมาก็คืองานตอนช่วงนั้น แล้วอย่างหลังจากนี้ไปจะมีออกงานอีกไหมหรือว่า ก็ต้องงานก็ต้องเดินต่อค่ะ ไม่

อีกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกนายจ้างที่เข้ามาจ้างงานเราได้เลยไม่ต้อง นายจ้าง
มากเข้าใจนะคะนายจ้างส่วนมากเข้าใจแล้วก็เป็น

ตอนนี้ตอนนี้ก็มีติดต่อมาบ้างแล้ว รับเพิ่ม รับ แล้วรับเพิ่มหรือเปล่า รับ
จ้างเลยว่าเรารับอยู่เออคนจะจ้างจ้างเราได้ คือ หลังจากที่มีผู้ใหญ่

กล้ารับเพิ่มใช่ไหม กล้ากล้า ก็ต้องก็ต้องดูงานด้วยว่างานหน้างานเป็นประมาณไหน ส่วนทนายของเราก็บอกว่าเพลงนั้นก็สามารถเอาไปร้องได้ด้วยถ้าใครจะมาถ้าใครให้ถ้าใครจะมาจับก็ไม่มีผิดมาจับ

สมมติว่าถ้าลำไยเอาเพลงผู้สาวขาเลาะไปร้อง

ไม่ได้คุยกันตั้งแต่ ตั้งแต่โดนจับก็ ก่อนช่วงหลังๆมาไม่ได้ไม่ได้คุยกัน

ความห่างก็ห่างกันแต่ความความรู้สึกก็เหมือนเดิม ไม่ไม่ อ๋อก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะกัน มีพี่ๆลูก
ก็เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ